ส่วนเมื่อวานนี้ครับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกก็เริ่มในยุคของการถ่ายทอดผ่านทางฟรีทีวีอย่างเป็นทางการนะครับ
เมื่อวานนี้ครับสุพรรณบุรีก็ถล่มเอาชนะโปลิสเทโรไปแบบขาดลอยเลยครับ ห้า ประตูต่อศูนย์ครับ
เกมนี้ครับเกมนัดที่ สิบเอ็ด ของฤดูกาลครับสุพรรณบุรีก่อนเกมอันดับเก้านะครับเจอกับโปลิสเทโรอันดับที่สิบครับ
เกมนี้ก็เป็นเกมที่มีการถ่ายทอดสดผ่านทางฟรีทีวีเป็นเกมแรกนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการพบกันครับของสองทีมที่ ค่อนข้างน่าจับตามองนะครับ
เริ่มเกมขึ้นมาครับกว่าจะมีประตูแรกเกิดขึ้นนาทีที่ สี่สิบห้า นะครับ
ทำให้สุพรรณออกนำ สองศูนย์ จากนั้นนาที หกสิบสาม ครับ จังหวะซ้ำของมีโชคมหาสรานุกูลครับ จังหวะนี้ช่วยให้สุพรรณบุรีหนีห่างเป็น สามต่อศูนย์ ครับ